กันที่นางงามคนสวยกันหน่อยดีกว่าปกติคุณได้ยินดนตรีไหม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

บรรดาแฟนนางงามตัวเด็ดเหมือนกันคนนี้ลีน่าจัง เขาติดขอบจอนะลุ้นไปกับอิงฟ้าด้วยกูรู
นางงามข้างเวทีวิเคราะห์อิงฟ้ารอบพรีลิม ทั้งชมทั้งด่าตามสไตล์ลีน่าไปดูค่ะ

ว้ายฟันน่าเกลียดมาก
ไม่สวยค่ะมึง

แล้วก็นางงามท่านอื่นด้วยนะคะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวิจารณ์นางงามประเทศไหนอยู่

คือทั้งชมทั้งด่าอาจจะบอกว่าติเพื่อก่อแหละนะคุณผู้ชมนะ
ก็ให้กำลังใจน้องอิงฟ้า
รอดตัดสินนะคะยี่สิบห้าตุลาคมนี้คุณผู้ชม
แฟนนางงามเอฟซีทั้งหลายร่วมกันส่งกำลังใจให้กับอิงฟ้า
คว้ามงมาให้คนไทยได้
คือน้องอิงฟ้าวันก่อนมารายการบันเทิงไทยรัฐ

มีสิทธิ์นะมีสิทธิ์นะ

เอาจริงที่น้องถ่อมตัวว่าไม่ใช่ตัวเต็งเนี่ยไม่จริงนะ
โพลนางงามแทบทุกโพลมีชื่ออิงฟ้าไทยแลนด์ติดอยู่ทุกโผเลยคุณผู้ชม
ที่มันภูมิใจกว่านั้นคือเวทีนี้เป็นเวทีคนไทย
คนไทยเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แล้วก็เอาใจช่วยกันต่อไป

รอบตัดสินยี่สิบห้า ยี่สิบห้าวันอังคารใช่ไหม?

ปีหน้าส่งคุณขวัญกับน้องเชอรี่ไป

เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ส่งไปเป็นแม่นางงามหรือไงนะ